มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนองแขมกรุงเทพ
ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
มีที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างชื่อว่านายชานุเทพอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาก่อเหตุกระหน่ำยิงสิบนัดเลยนะคะ
ยิงใส่นายจำลองที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเหมือนกัน
แต่เป็นผู้รับเหมารุ่นน้องอายุสี่สิบห้าปี
เสียชีวิตคาบ้านพักคนงานเลย
เหตุการณ์มันเป็นลักษณะที่ว่าตัวผู้ยิงคนที่ก่อเหตุ
อ้างว่าผู้ตายเป็นรุ่นน้องแต่ชอบพูดจาเหยียดหยาม
พูดจาหยาบคายเขาก็เลยโมโหทนไม่ไหวกระหน่ำยิงใส่
แต่พอหลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปนะคะนายชานุเทพคนนี้
หนีไปบ้านเพื่อนหนีไปบ้านญาติคือไปทั้งหมดเนี่ยหกจังหวัดนะ
ตั้งแต่อีสานจรดใต้แต่สุดท้ายหนีไม่รอดนะคะ
ตำรวจจับตัวได้แล้วเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ตำรวจสนหนองแขมค่ะนำตัวคนก่อเหตุ
ก็คือนายชานุเทพหรืออดุลนุ่นแป้นหรือบัง
อายุห้าสิบเจ็ดปีไปสอบปากคำค่ะ
แล้วก็ฝากค้างต่อสารจังหวัดตลิ่งชัน
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจสนหนองแขมร่วมกับฝ่ายสืบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบราม
เขาสืบทราบและติดตามจับกลุ่มตัวได้
หลบหนีไปรับจ้างกรีดยางพาราอยู่นู่นเลยค่ะอำเภอ
เคียนซาจังหวัดสุราธานี วันนี้นะคะมีญาติของผู้เสียชีวิต
เฝ้าติดตามการสอบปากคำด้วยนะคะ
ระหว่างที่นำตัวนายชานุเทพขึ้นรถส่งสารฝากขัง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวนายชานุเทพคนก่อเหตุ

มีลูกเหมือนกันอะทำไมไม่เข้าใจอะ มีลูกเหมือนกันอะ กระบวนการครับใจเย็น เดี๋ยวทำคิดไหมคิดไหม ใจเย็น
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็ไปคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางแสงอรุณบรรจงกะเสนาณอายุทยา
ที่บ้านพักในซอยเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอยสามเขตน้องแขมนะคะ
ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าหลังจากที่เดินทางไปที่สอนอนองแขมไปดูหน้าคนร้าย
ก็ไม่ได้คุยอะไรกับคนร้ายนะตำรวจสอบปากคำอยู่ตลอด
แต่ตอนนี้รู้สึกดีใจสบายใจขึ้นที่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
ก็ใช้เวลาสองเดือนกว่าจะจับคนร้ายได้
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าจริงแล้วไม่รู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวคนร้ายเลย
รู้แค่ว่าคนร้ายหนีคดีมาทำงานอยู่แถวนี้ไม่ถึงปี
แล้วก็รู้แค่ว่าน้องชายกับคนร้ายทะเลาะกันเล็กน้อยก่อนเกิดเหตุ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นกระหน่ำยิงจนน้องชายของเธอเสียชีวิต
เรื่องคดีตอนนี้ไม่ติดใจอะไรแล้วนะคะ
ปล่อยให้สารเป็นผู้ตัดสินว่าคนร้ายควรจะได้รับโทษอย่างไร
เหมือนทางคนร้ายนี่นั่งนั่งอยู่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องชายเข้าไปฝนตกไปนั่งกินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีปากเสียงกันอีกสองสามคำละมั้ง
เขาว่าแล้วผู้ชายก็ชักปืนออกมายิงเลยเหมือนเตรียมตัวไว้แล้วนะเพราะรู้ว่าน้องชายเนี่ยจะต้องไปนั่งกินทุกวันตรงนั้นน่ะ
พี่คิดว่าเขาว่าเขามีนะน่าจะมีปัญหาแบบว่าเถียงกัน
มีปัญหาทะเลาะกันอยู่ก่อนเป็นอาทิตย์แล้วละมั้ง

แต่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะรุนแรงแบบมันน่าจะจบไปแล้วอะไรอย่างนี้
คือเป็นผู้รับเหมาทั้งทั้งสองคนไม่ใช่จ้ะ
ชายน้องชายพี่เป็นผู้รับเหมา
ส่วนมือปืนเป็นคนรับจ้างแถวนั้นแล้วจ้ะ
รับจ้างแบบรับจ้างทั่วไปแถวนั้นแหละเขา

ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของศาล
เดี๋ยวเราย้อนเหตุการณ์ทำเป็นภาพกราฟิก
เล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายชานุเทพเนี่ยค่ะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ค่ำวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนที่นั่งกินข้าวอยู่กับภรรยากับลูกสาว
และเจ้าของอู่รถหกล้อรับจ้าง
นายชานุเทพก็นั่งดื่มเบียร์คุยกับ

เรื่องที่นายชานุเทพซื้อรถหกล้อมาวิ่งรับจ้างด้วย
ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ
นายจำลองบรรจงกเสนาณอายุทยา
อายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเหมือนกัน
เขามีปัญหาบาดหมางกับนายชานุเทพมาก่อน
เรื่องงานรับเหมาก่อสร้างทะเลาะกันมาระยะหนึ่งแล้ว
นายจำลองเนี่ยขับรถกระบะมามาหาเจ้าของอู่รถ
จังหวะที่นายจำลองเดินลงมาจากรถนายจำลองเห็นนายชานุเทพนั่งกินข้าว
อยู่กับเจ้าของอู่รถพอดี ก็เลยมีการพูดจาท้าทายกันว่า
มองหน้าหาเรื่องอะไร ไปทำอะไรให้หรือเปล่า
มีอะไรลุกขึ้นมาเคลียร์กันเลยเนี่ยค่ะท้าทายกันในลักษณะเนี้ย
นายชานุเทพที่นั่งกินข้าวดื่มเบียร์อยู่นี่นะก็เลยโมโห
คว้าปืนเก้ามิลลิเมตรที่เหน็บเอวอยู่เนี่ยค่ะจ่อยิง
จ่อยิงไปที่หน้าอกนายจำลองสามนัดจนนายจำลองล้มลง
นายชานุเทพลุกขึ้นไปดูแล้วยิงซ้ำอีกนะคะ ครับ
ยิงซ้ำไปที่ตัวของนายจำลองอีกหกเจ็ดนัดอะ โอ้โห
จนแบบให้แน่ใจว่านายจำลองตายแน่ จากนั้นนายชานุเทพเดินกลับบ้านค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงหลบหนีไปภรรยากับลูกก็ขับรถออกจากบ้าน
ตามนายชานุเทพไปด้วย ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้นายจำลอง
ผู้รับเหมารุ่นน้องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ ตำรวจได้สืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวนายชานุเทพนะครับ
แล้วช่วงระหว่างที่ติดตามจับกลุ่มตัวเนี่ยพบการเคลื่อนไหวย้ายที่หลบหนีกบดานไปอยู่
ตามสถานที่ต่างต่างถึงหกจังหวัดนะฮะ คือถ้านับเป็นระยะทางของหกจังหวัด
ที่นายชานุเทพไปเนี่ยหนีตำรวจไปรวมแล้ว สามพัน กว่ากิโลเมตร โอ้ค่ะ
คิดว่าจะรอดแต่ไม่รอดนะครับ หลังจากยิงนายจำลองเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งยี่สิบสี่มิถุนายนเส้นทางหลบหนีเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมานายชานุเทพได้ไปหาเพื่อนสนิทชื่อนายหนุ่ม
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปฝากเอาไว้ จากนั้น ก็ไปต่อครับไปหานายสุเมธ
ซึ่งเป็นน้องชายตอนนั้นไปตอนตีหนึ่งสิบนาทีเข้าสู่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนแล้ว
หมู่บ้านย่านคลองสามปฐุมธานีเพื่อพาหลบหนีโดยใช้รถกระบะส่งสินค้าพาหลบหนี
แล้วก็แวะไปพักที่บ้านเพื่อนของนายสุเมธอยู่ที่นครนายกไปถึงตอนตีสอง
จากนั้นก็เดินทางต่อ ไปหลบพักกบดานอยู่ที่สวนยางพารานะฮะ ก็อยู่ที่เนี่ยในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
แล้วนายชานุเทพก็เดินทางไปหานายดำซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่จังหวัดบึงกาล
ระหว่างวันที่ยี่สิบหกมิถุนาถึงสามกรกฎาคมเนี่ยช่วงนี้อยู่บึงกาล
แต่ระหว่างนี้ในดำไม่ให้อยู่ด้วยแล้วนะแล้วก็ให้เงินมาสองพันบาทให้เสื้อผ้ามาด้วย
ส่งขึ้นรถให้หลบหนีไปต่อ คงจะแบบกลัวแล้วล่ะนะคือจะไปไหนก็ไปเอาไปสองพันเอาเสื้อผ้าไป
นายชานุเทพตัดสินใจเดินทางลงใต้ครับคราวนี้ไปกระบี่เลยครับ เพื่อหลบไปพักอยู่กับในไข่
ไปอยู่ที่นี่ในช่วงวันที่สามถึงสิบสี่กรกฎาคมนะครับโดยขึ้นเรือหางยาวจากอ่าวน้ำเมา
แล้วพักอยู่ที่บริเวณหาดต้นไสในอำเภออ่าวนางนะฮะ
แล้วก็หนีต่ออีกค่ะ สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยไปหานายสุโข ที่เคยทำงานด้วยกันที่สุราธานี ใช่ครับ
วันรุ่งขึ้นสิบหกกรกฎาคมไปหลบอยู่กับนายนารินที่จังหวัดภูเก็ต
กรกฎาคม หลบไปพักกับน้องสาวชื่อนางกนกพรที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี
แล้วระหว่างนี้ก็กลับไปอยู่ที่ภูเก็ตกับนายนารินบ้างเป็นครั้งคราว
สิงหาคมที่ผ่านมาหนีไปเช่าบ้านอยู่ในสวนยางพาราอำเภอเคียนซา
อยู่ตรงนี้ได้ห้าวัน ตำรวจตามไปจับได้ค่ะที่หน้าบ้านเช่าเมื่อวานนี้
โอ้โหดูหนีสิ หลายที่มากนะคะ จากยี่สิบสี่มิถุนายนเกือบสองเดือน ค่ะ
จังหวัดคิดว่าจะรอดแต่ไม่รอดนะฮะ ใช่
ใครที่ทำผิดแบบนี้แล้วคิดว่าแบบเราก็จะไปหนีกบดานอยู่ง่ายสบาย
ไม่มีทางฮะต้องหัวซุกหัวสุนแบบนี้ จริงแล้วก็จะฝากบอกคนให้ที่พักพิงคนร้ายด้วยนะคะไป
ไปมามาอาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วยอะให้ที่พักพิงคนร้ายก่อเหตุฆ่าคนตายแบบเนี้ย ครับ